คุณผู้ชมมาช่วยกันขยับมาใกล้ทีวีหน่อย
ช่วยกันฟังหน่อยคุณสองคนต้องตั้งใจเลยฟังฟัง
ช่วยดิฉันหน่อยว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่าอะไร
แล้วสำเนียงเขาเป็นสำเนียงที่ไหนอะคะ
ฟังหน่อยค่ะ โอ้ย 언니는 그냥.
ปีใหม่แล้วเด้
ไปในไร่ เปลี่ยน ขึ้นเถอะ อ๋อ โอ้ยฟังฟังก็รู้ ฟังก็รู้ฟังก็รู้ แวบเดียวก็รู้เลย โอ้ สำเนียงอะไรนะ

ถ้าไม่ได้บอกมาก่อนคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้

แต่สำเนียงแบบนี้ผมดูหนังเกาหลีบ่อยผมรู้เลย

ช่วงนี้คุณผู้ชมกำลังจะเปลี่ยนช่องนี้นะ

คือเขาไม่ได้พูดภาษาเกาหลีคุณลองฟังสิ

เลขบัญชีส่งไปในไลน์แล้วนะ

ทั้งทั้งประเทศแล้วล่ะใคร
ใครติดตังค์เขาช่วยคืนหน่อยนะคะ

มัน คืออะไรไปฟังกันดูค่ะ ค่ะ หมวยเนี่ยเกิดที่ขอนแก่นแล้วบัดที่เนี่ยพ่อได้งานที่พิษณุโลกหมวยก็เลยต้องย้ายไปเฮ็ดงานนำพ่อที่พิษณุโลกแล้วบัดที่นี่พ่อเกษียณก็เลยต้องย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้วขอน
อยู่ ยายเนี่ยบ่เข้าใจภาษากลางเลย

ทมก็ได้เรียนภาษาเกาหลีเนาะเออ

คืออธิบายแบบนี้นะ

คือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยพื้นเพลเป็นคนขอนแก่น

แล้วก็พอพ่อเกษียณก็กลับมาอยู่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
แล้วก็มาอยู่กับยายก็เลยต้องเรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มเติม
พอถึงวัยสรุ่นก็เลยเรียนภาษาเกาหลี
พูดไปพูดมาสำเนียงก็เลยเป็นเกาหลีผสมอีสานแบบนี้นะจ๊ะ

ใช่ใช่ดูเขาแล้วคลิปที่เห็นไปเมื่อสักครู่คลิปแรกเนี่ย

ก็คือสนทนาเป็นภาษาอีสานสำเนียงเกาหลีเยอะมาก
จริงเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์นะ
เขาเอาอีสานมาออกเป็นสำเนียงเกาหลีได้
ก็เป็นเสน่ห์เห็นไหมคนเราถ้ามีคาแรคเตอร์นะ
จุดขายเนี่ยก็ดังได้เหมือนกันนะ

อะไรนะ เมื่อกี้พูดไป

ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ฟัง ไม่ทัน